ระดับนางเอกมินพิชยาค่ะ

ทั้ง cover เต้นทั้งแบบ cover lip sync ต่างนะ
เต้นงานอีเวนต์ไปเลยจ้ากลางคอไปเลยค่ะ
แล้วบอกเลยว่าชมกันสดนี่เป็นไง

ตัวเป็นเต้นจริงสนุกจริง
เรียกได้ว่าไม่บ่อยนะที่เราจะเห็นนางเอกมาเต้นโชว์กันแบบนี้
หลังจากโชว์สเต็ปเต้นบนเวทีเสร็จเรียบร้อยค่ะ

ถามเรื่องวันเกิดหน่อยปีนี้มีความพิเศษพิเศษขึ้นมา
เพราะว่าวันเกิดปีนี้มินพีชยาไม่โสดแล้วนะคะ
คือเจ้าตัวก็บอกเอาไว้เองแหละว่าไม่โสดแล้วจ้าปีนี้
และอยากรู้ใช่ไหมคุณผู้ชมว่านุ่มหวานใจคนใหม่เนี่ยพิเศษขนาดไหน
เดี๋ยวเล่าให้ฟังอย่างแรกนะคุณของขวัญวันเกิดเขา
เป็นแฟนกันปีแรกใช่ไหมให้อะไรดีอะปีแรก
ตีตราจองเหรอ สุดไปเลย
อย่างที่สองค่ะมินบอกว่ารักครั้งนี้มันสดใสมากเลย
เพราะว่าไม่เร่งรีบอะไรทั้งสิ้นค่ะ
แต่ที่หลายคนลุ้นกันมากเลยว่าหนุ่มคนพิเศษคนนี้ปังขนาดไหน
เพราะว่ารูปล่าสุดที่มินลงไว้ในไอจีเขาหันหลัง
แต่หันหลังก็ดูแล้วว่าหน่วยก้านดีอยู่ หน่วยก้านดี
หลายคนก็เลยเชียร์ว่าหันหน้าได้หรือยังอะมีน
เมื่อไหร่นะรอกดไลค์อยู่ค่ะ
มินว่ามันเป็นอะไรที่เบา เบาแล้วก็ไม่ได้แบบ
ไม่ได้มีความคาดหวังอะไรหรือว่าความหวือหวา
แล้วเราก็แล้วเราก็ช้าหมายถึงว่าปกติแบบวัยรุ่นไง
เออใช่แบบ

แบบ ปล่อยปล่อยจอยปล่อยจอย แต่ยืนยันว่าปีนี้ได้เห็นรูปคู่แน่นอนที่ชัด ๆประกอบข่าวได้ ใช่ ก็ต้องมีแหละมินว่าวันหนึ่งก็ต้องมีคนแบบ

อยากประกาศอะไรอย่างเงี้ย จังหวะที่เขาให้แหวนคิดไหมคะว่าเลยเหรอแหวนเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นอะ

มันเป็นจังหวะให้ที่แบบมันมันเรียบง่ายอะมันไม่ได้แบบคุกเข่าหรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้คิดก็รับอย่างเดียวอะเออนะคะเดี๋ยว
ถึงเวลานั้นจริงๆก็อาจจะไม่ต้องคิดอะไรเบลอ ไปนะฮะ แล้วต้องบอกเลยว่ามินเนี่ยนะเป็นผู้หญิงที่ครบเครื่องนะด้วยรูปก็สวยแล้วก็รวยทรัพย์ด้วยนอกจากจะมีคนรักมาเติมเต็มแล้ว เนาะ ค่ะ
ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะเจ้าของหมู่บ้านเนี่ยไม่เกินจริงไม่ธรรมดาแล้วเห็นบอกว่าจะขยายห้างของครอบครัวอีกสาขาด้วยค่ะเก่งครบเครื่องสุดๆเลยนะคะผู้หญิงคนนี้
ขนาดนี้จริงหลายคนบอกว่าไม่ต้องมาเป็นดาราให้เมื่อยหรอกนะ
บริหารอยู่ที่บ้านชิลแต่มินเขารักการแสดงไม่ทิ้งการแสดงแน่นอนค่ะ